ที่ประจวบคิริขันนี่ก็เป็นเรื่องของคนที่อยู่บ้านใกล้กัน

ผู้ชายคนหนึ่งต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ถูกมีดดายาฟันศีรษะจนเสียชีวิตในวัยยี่สิบแปดปี
ทั้งที่กำลังจะไปซื้อของมาจัดงานวันเกิดของตัวเองอยู่แล้ว

สาเหตุก็คือว่าเคยมีปัญหากับคนที่ก่อเหตุกันมาก่อน
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยหวาดระแวงคิดว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายผมก่อน

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุตรงนี้ครับรอยเลือดยังอยู่เลย
บนเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
มีมีดง้าวด้ามไม้ความยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรสำหรับดายย่าตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
มีดด้ามนี้ครับลักษณะแบบนี้เลย
คนเจ็บคือนายนัทธนันปันปินหรือว่าในนัทอายุยี่สิบแปดปีถูกฟัน
บาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านช่วยกันควบคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
คือนายทวีศักดิ์เล้าอรุณหรือนายอาร์ตอายุสามสิบปี
ยังอยู่ในอาการลักษณะแบบนี้ครับ ดูหลอนๆ บวกบวกกับอาการหวาดระแวงตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ต้องเอาไปสงบสติอารมณ์อยู่พักใหญ่
พ่อของผู้ตายนะครับชื่อว่านายน้อยจวบนกอายุหกสิบปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุด้วยเป็นพ่อตานะครับ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวพ่อนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน
ส่วนในนัทลูกเขย กำลังนั่งเล่นอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอายุสามขวบอยู่ที่หน้าบ้าน
และกำลังจะออกไปซื้ออาหารไปซื้อของมาทำหมูกระทะ
เพื่อจะเลี้ยงฉลองวันเกิดครบยี่สิบแปดปีของตัวเอง
ค่ำเมื่อวานนี้อยู่อยู่นายทวีศักดิ์คนก่อเหตุ
ที่กำลังใช้มีดง้าวดายย่าอยู่ใกล้ใกล้บ้านเนี่ยนะ
ก็ตรงเข้ามาหาในนัทแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่นายทวีศักดิ์จะใช้มีดฟันเข้าใส่ศีรษะ
แล้วก็ตามร่างกายของในนัทหลายครั้ง
จนต้องวิ่งหนีแบบไปข้างบ้าน หนีตายไปข้างบ้าน
แล้วก็ยังตามไปฟันซ้ำนะครับจนไปล้มลงอยู่ที่ข้างโอ่งน้ำ
ตอนนั้นนายน้อยบอกว่าที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านเนี่ย
รีบวิ่งออกมาดูก็พบว่าในนัทลูกเขย
ถูกมีดฟันที่ศีรษะด้วยเป็นแผลลึกเลยนะครับ
หน้าผากก็ถูกฟันยาวลงมาจนถึงจมูก
ข้อมือขวาถูกมีดฟันจนข้อมือขวาขาด
เพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยกัน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
พ่อตาผู้ตายคาดว่าสาเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องค่าจ้างทำเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งทั้งสองคนเคยทำงานร่วมกันมาก่อน
เรื่องไม้เรื่องอะไรกันเนี่ย แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกันก็หยุดกันไปแล้วก็นานเป็นเดือนแล้วนะ มันเลิกเที่ยงกันหนาแล้วเป็นเดือนแล้ว แล้วก็มาวันนี้เห็นทุกพวกฝันกันนี่เลย เขาทำ อืมก็โดยไม่รู้เราก็เลยไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรกันมา บ้านไม่เห็นเรา
โทรทัศน์อยู่ อ๋อแล้วเฟอร์นิเจอร์นี่เขาทำด้วยกันไหมหรือว่ายังไง อ๋อ ปัจจุบันเมื่อก่อนทำด้วยกัน แต่ ก็เกี่ยงกันไปว่าแบ่งไม่เท่ากันเลย
นายทวีศักดิ์ผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องสงบสติอารมณ์อยู่นานกว่าจะให้การได้นะครับ
ให้การกับตำรวจนะครับอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าเขามีเรื่องบาดหมางกับนายนัทผู้ตายมาก่อน
เพราะว่าในนัทเคยไปกล่าวหาเขาว่าไปขโมยเป็ด
แล้วก็พบว่าตัวเองไม่ได้ขโมยแต่ทีนี้ ไม่ยอมมาขอโทษ
แล้วเคยทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันแต่แบ่งเงินกันไม่ลงตัวด้วย
ก่อนเกิดเหตุไปดายย่าอยู่ใกล้บ้านของในนัท
พอเจอก็เลยเดินเข้าไปถามว่าทำไมถึงไม่ยอมขอโทษเขา
แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วตัวเองก็กลัวว่าจะถูกยิงใส่ก่อน
ก็เลยใช้มีดที่มีอยู่เนี่ยมีดใช้ตัดย่าดาย่าเนี่ย
ฟันใส่ศีรษะแล้วก็ตามร่างกายเขาจนแน่นิ่งไป
แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิต

ผมไม่รู้ว่าเขามีอาวุธปืนอะไรแต่เขาทำตัวเหมือนเขามีปืนมาก
มาต้อมผมอะ ผมก็พยายามจะหนี

ทำท่าเหมือนมีปืนก็เลยฟันใส่ก่อนเลย
ตำรวจแจ้งข้อหานายทวีศักดิ์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดนะครับ
สอบประวัติพบว่าเคยถูกจับคดียาเสพติด
เมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของในนัทไปรับศพออกจากโรงพยาบาล
บำเพ็ญกุศลที่วัดหนองปลือนะครับ
ภรรยาของในนัทยอมรับว่าสามีเคยมีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุจริง

ก่อนเกิดเหตุกำลังจะไปซื้อของมาเลี้ยงวันเกิดครบยี่สิบแปดปีให้สามี
อยู่อยู่นายทวีศักดิ์เข้ามาหาเรื่องใช้มีดฟันสามีจนเสียชีวิต
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเลย

ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าสามีเธอมีปืนจะยิงก่อน

นจะเอาปืนมาทำร้ายนี่ ไม่มีมันไม่มีความคิดนี้อยู่ในหัวนัดเลย ขนาดที่หลังจากทะเลาะกันอะนัดไปเบิกตังค่า เฟอร์นิเจอร์อะ นัดยังเอาตังไปแบ่งให้เขาอยู่เลยนะคะแล้ว ครับ ครับ
เขาก็ยังคุยกันดีอยู่เลย ก็คือเราเตรียมจะฉลองกันอยู่แล้วใช่ไหม เขายังบอกหนูเลยว่า วันนี้ขอกินเหล้าแบบ หนักๆเลยนะ
แต่ว่ายังไม่ได้กิน ใช่แต่หนูอะ

ตำรวจคุมตัวนายทวีศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเกิดเหตุนะครับ
ก็ทำแผนตั้งแต่จุดที่มีปากเสียงกันที่หน้าบ้านแล้วก็ฟันเขา
จนไปถึงจุดโอ่งน้ำข้างบ้านที่ไปฟันซ้ำอีกจนเขาสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ใช้ไม้กวาดมาแทนมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
ตอนที่ทำแผนเนี่ยแม่ของนายทวีศักดิ์ เดินเข้ามานี่สวมกอดลูกชายเลย
อดทั้งน้ำตา แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปกราบลา
ยายที่บ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุด้วย ก่อนจะเอาไปดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อ
นี่ครับ คนข้างหลัง
ก็เดือดร้อนไปหมด ทั้งครอบครัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวผู้ตาย ใช่